เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ในท้องที่ของสพบางเสาทง

รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ

แล้วอดีตแฟนของแฟนสาวอะ

ปลอมว่าเป็นตัวเองเป็นแฟนสาว
แชทคุยกันคือแชทลวงอะ

คือโอไปกับพวกรวมแล้วแปดคนนะคะ

ก็คือโอกับน้องสาวโอนะคะ

สละหรือว่าต้อมอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ

ร่วมฆ่าฝังดินนายชัยประสิทธิ์

มาพร้อมกับทนายความเดินทางมาพบ

บอกว่าต้องการมอบตัวสู้คดี

หรือว่าปลาผู้ต้องหาให้การบอกว่า
วันเกิดเหตุคือซัดทอดไปถึงนายต้อมไง

ทำหน้าที่มัดมือผู้ตาย
แล้วก็เป็นคนเฝ้าหน้าห้องไม่ให้ผู้ตายหลบหนี
เบื้องต้นนายต้อมให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
รับบอกว่ารู้จักกับนายโอจริงแต่ไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
ฝ่ายสืบสวนจึงทำบันทึกการมอบตัว
พร้อมส่งตัวให้พนักงานสอบสวนควบคุมตัว
เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ด้านการไล่ล่านายสมศักดิ์เล็ดลอดหรือว่าโอมือฆ่า
พร้อมกับนางสาวปียพรเล็ดลอดหรือว่ามดน้องสาวโอ
สองคนนี้ยังคงหลบหนีนะ

มั่นใจว่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ในไม่นานนี้
แต่เจ้าหน้าที่ไม่รับรองความปลอดภัยของนายโอ
นี่บอกแบบนี้เลยถามว่าเพราะอะไร
เพราะว่าโอเนี่ยตอนนี้เนี่ยตามรายงานข่าวคือ
พกปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ถ้าเกิดว่าการจับกลุ่มตัวนายโอขัดขืน
และมีการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามกระบวนการยุทธวิธีนะคะ
โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถตัดวงจร
ท่อน้ำเลี้ยงทางการเงินของนายโอได้แล้ว
แล้วก็จะทำให้นายโอคือไม่มีเงินไง

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำหลังจากนี้
คือจะกดดันให้นายโอเดินทางเข้ากับมอบตัวกับตำรวจนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายแล้ว
โอกับน้องสาวจะตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจเอง
หรือให้ตำรวจไล่ล่าจับกลุ่มตัวนะคะ